เมื่อวานนี้ค่ะดิฉันได้มีโอกาสไปพัทยามา
ไปเจอพี่เวียสุกลวัฒน์มานะ
แล้วก็เห็นว่ามีกรณีเรื่องดราม่าของ

ก็คือเบลล่ารานีเจอกับดราม่าในงานแฟนมิตติ้งบุภเพสันนิวาสไป
จบไปนี่แหละเพราะว่ามีคนในงานคุณพิธีกรเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
พูดชื่อหนุ่มเวียกลางเวทีขึ้นมาก็เลยทำเอาอเจ้าทั้งหลายนะ
คุณพี่หมื่นโป๊ปแล้วก็แม่หญิงเบลล่าเนี่ยรู้สึกแบบไม่ค่อยปลื้มกันสักเท่าไหร่
เพราะรู้สึกว่างานนี้เขาจัดมาเพื่อแบบคนรักเบลล่าโป๊ปเนาะ
ไม่อยากได้ยินชื่ออื่นอย่างนี้เหรอ ว่าอย่างนั้นนะคะก็ร้อนถึงหวานใจตัวจริง
แววมาว่าหนุ่มโป๊ปถึงกับประกาศออกสื่อว่าใจจริงก็อยากจะร่วมงานกับพระเอก
อย่างพี่เวียสักครั้งนะคะเพื่อสยบดราม่าค่ะ

พูดชื่อเราขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็บอกว่าเขาก็คงไม่แปลกมั้งเพราะว่าเพราะว่าเขาก็รู้จักเรา
ดราม่าหรือไม่ดราม่าผมไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าก็แล้วแต่คนมองครับ
จริงเราก็ไม่ได้อยากมีชื่อเราไปอยู่ในนั้นหรอกเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปอยู่ในนั้นไง
แต่ว่าบางทีแบบเราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะแบบเป็นแบบมุกหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแบบมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายอะไร
เพราะว่าแซวกันไปอะไรอย่างนี้ก็อยากให้แบบอย่าไปซีเรียสครับละครก็เป็นละครเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็เชียร์กันได้แบบเต็มที่แหละเราก็ไม่ได้ห้ามอยู่แล้วเพราะว่าเราก็เล่นละคร
แล้วก็แบบมีนางเอกที่เราเล่นด้วยเราเข้าใจว่าแบบจะจิ้นก็คือเต็มที่เลยอะไรอย่างนี้
จริงได้หมดครับได้หมดเพราะว่าคือผมโตแล้วอะคือผมไม่ได้อยู่
ไม่ได้เป็นเด็กที่แบบจะต้องมาแบบมาเกี่ยงอะไรกับเรื่องเล็กน้อยอะไรอย่างนี้
คือสามารถทำงานได้กับทุกคนอยู่แล้ว

คือมีคนมีฉากฉากนึง

ฉันจะทำยังไงดีเรียกใครมาช่วยดีนะคะ
แฟนคลับก็ตะโกนบอกว่าพี่โป๊ปพี่โป๊ป

เลยมีคนแบบกรี๊ดเฮฮาขำกันมากกว่านะ
ถ้าฟังจากเสียงไม่น่าจะมีใครดราม่ากับเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะ